สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน

รวมไปถึงทำกิจกรรมกับน้องๆว่าพวกเราเป็นใคร
แล้วน้องๆเนี่ยจะทำแบบเราได้หรือเปล่า

จริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่เด็กทุกคนที่ต่อยมวย
หลักๆเลยคืออยากจะแนะนำเรื่องของระเบียบวินัยการแบ่งเวลา
คือการเล่นเกมเนี่ยผมเชื่อว่าสำหรับเด็กยังไม่เข้าใจการแบ่งเวลา
จะได้มาแนะนำเขาว่าเฮ้ยเล่นเกมน่ะมันก็คือส่วนหนึ่ง
ความสนุกคือส่วนหนึ่งแต่หน้าที่ของเรายังคงมีอยู่

การแบ่งเวลามีระเบียบวินัยคือสิ่งที่นักกีฬาทุกคนต้องมี

รบกว่าเอาให้เยี่ยม
หนูหมอนวด

อีสปอร์ตนี่คือการเล่นเกม

ทุกวันนี้มันเป็นอาชีพซึ่งมันเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะนะ

การแบ่งเวลาคือการมีวินัย
วันนี้จะเอาน้องๆนะฮะมาเล่นเกม

ที่จะได้เล่นกับผู้เล่นระดับประเทศ
เมื่อกี้น้องอายเขาบอกว่าคนเดียวก็อยู่แล้วจริงๆ

ก็เป็นโครงการของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมค่ะ โดยเรามีเป้าหมายว่าเราต้องการ
จะสอนให้เด็กๆเขาสามารถดูแลตัวเองได้
น้องๆสามารถที่จะกลายเป็นเด็กที่มีน้ำใจ
สามารถมีจิตสาธารณะแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นๆได้ค่ะ
วันนี้สนุกครับคือน้องน่ารัก

คือเรารู้สึกว่าอาจจะอาจจะมองว่ามันแปลกนะ
แต่เรารู้สึกว่าการที่เรามาคุยกับน้องเนี่ย
น้องเข้าใจเรามากกว่าผู้ใหญ่เข้าใจด้วยซ้ำ
เรารู้สึกมีความสุขที่ได้เข้ามาคุย
น้องเปิดใจฟังน้องดูมีความสุข

จริง ๆ แล้วเนี่ยการเล่นเกมน่ะมันต้องแบ่งเวลา

แต่ไม่ควรจะห้ามน้องทุกคนว่า

เราอยู่ในโลกทันสมัยที่มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือขอฝากผู้ปกครองทุกคนด้วย

บางอย่างที่น้องๆเนี่ยเขามีมันดีอยู่แล้วนะฮะ
แค่ช่วยเปิดใจสนับสนุนน้อง
อาจจะเป็นอะไรดีๆของวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับ

คุณครับ